มาจับสัญญาณความสัมพันธ์ของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะ
คือลือหึงกันตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้มันทำให้
แต่เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเพิ่งจะขอแต่งงานกันไป

ข้อความเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวแปลให้ฟังเข้าใจง่ายเลยละกัน
เขาบอกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าในตัวคุณ
นี่อ่านแล้วเป็นไงสะดุ้งไหมล่ะสะดุ้งกันหมดเลย
แล้วก็ขอโฟกัสคำว่าอยู่คนเดียวดีกว่าเนี่ยคำนี้คุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐเองก็แคปเหมือนกันชาวเน็ตเนี่ยแสดงความเห็นกันพลึบพลับเลยว่า
อาการนี้เนี่ยมันกำลังจะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
หรือว่าเขาแค่งอนกันตามข่าวลืออย่างที่ว่ากันไปและสิ่งที่ชวนคิดไปอีกก็คือ
แต่มันยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงมันหายไปได้ยังไง ช่วงอารมณ์หนึ่งหรือเปล่า

เอาเป็นว่าขอให้สิ่งที่หลายคนสงสัยในตอนนี้
เป็นแค่ข้อสงสัยเป็นแค่ข่าวลือนะ
เพราะคู่นี้เขาเพิ่งจะขอแต่งงานกันไปจำได้ใช่ไหมล่ะ
และความน่ารักของทั้งคู่ก็ทำให้เราอยากเห็นโต้ง
แล้วก็ปรางเนี่ยไปถึงฝั่งฝันที่สวยงาม

จับมือกันให้แน่นบีบมือกันให้แน่นนะคุณผู้ชมนะ
ใช่แต่ว่านิดนึงที่คุณพลอยบอกว่าเขาเพิ่งขอแต่งงานกันไปใช่ไหม

หลายคนซูมไปที่เครื่องประดับก็คือมือดูแหวนแหวนข้างซ้ายไม่มี

อย่างที่ฉันเองเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนแหวนแต่งงานไม่ได้ใส่ติดตัวตลอดนะ
เออก็ขอให้เป็นแค่ข่าวลือเนาะ
ใช่ค่ะอย่างที่คุณบอกจับมือกันไว้แน่นให้ผ่านทุกอย่างไปให้ได้นะคะ